เอามาดูเรื่องดีเป็นเรื่องที่ฟังแล้วยิ้มออกนะคุณผู้ชม
สำหรับเช้าวันศุกร์แบบนี้เรื่องของคุณตาแพน
จำได้ไหมคุณตาทำกระเป๋าสตางค์หล่น

เบี้ยคนชะลาของคุณตาของคุณยาย
แล้วก็หลานสาวพิการรวมแล้วหนึ่งหมื่นห้าพันบาท
หล่นลงไปหายไปตามเจอไม่ได้
แต่ก็มีคนใจบุญหลายคนเลยรวมถึงคุณฟิล์มรัฐภูมิ

ตอนนี้นะคะยอดเงินช่วยเหลือคุณตาแพน
ทะลุไปกว่า หนึ่ง ล้านบาทแล้วโอ้โหน่าดีใจจริง ๆ ค่ะ
นายแพนแพ่วพลสงฆ์ชาวตำบลสแก่ซำ
ที่ทำกระเป๋าสตางค์หายนะคะตอนนี้อย่างที่บอก
ได้รับเงินจากการบริจาคเข้าบัญชีเนี่ย
ยอดล่าสุด สอง วันเท่านั้นเองนะคะ

แล้วก็ยังคงมีผู้ใจบุญทยอยบริจักษ์อย่างต่อเนื่อง
น้ำใจไม่ได้หายไปจากสังคมไทย นะ ใช่ ค่ะ
สายตรวจตำบลสแก่ซำสมาชิกอบตและผู้ใหญ่บ้าน
เขาก็ผลัดเปลี่ยนกันนะคะไปคอยดูแลตายายแล้วก็หลาน
ป้องกันกลุ่มแก๊งมิจฉาชีพที่จะฉวยโอกาสไปแอบอ้างหลอกลวงคุณตา

หลายคนก็พอจะรู้แล้วล่ะว่าคุณตามีเงินอยู่ในบัญชีจำนวนนึง
เจ้าหน้าที่สถานพินิษฐ์และคุ้มครองเด็กและเยาวชนจังหวัดบุรีรำ

รวมถึงนี่เลยตัดผมให้คุณตาด้วยนะ
เพราะว่าคุณตาผมยาวแล้วอาจจะไม่ได้ไปตัดผม

คุณตาเองบอกว่าขอบคุณ

ขอบคุณผู้มีจิตศรัทธาทุกคนเลย
ที่มีน้ำใจบริจาคทั้งเงินแล้วก็สิ่งของช่วยเหลือ

บอกว่าใครเก็บกระเป๋าสตางค์ได้
ช่วยนำมาคืนหน่อย
บอกว่าเก็บกระเป๋าคุณไต้ทำหล่นหายได้แล้ว
แต่ไปมาตรวจสอบกันไปตรวจสอบ

พอถามคุณตาเรื่องนี้คุณตาบอกไม่เป็นไรไม่โกรธให้อภัยถึงแม้ว่าจะไม่ใช่เรื่องจริงถ้าคนโพสต์เขาหวังดีแล้วไม่ได้คิดร้าย